อีกหนึ่งเรื่องที่ฝากเตือนกันทุกวันก็คือเรื่องของขโมยขโจรเนาะ

ซึ่งมันเป็นจุดที่เราเพิ่งจะนำเสนอข่าวไปเมื่อวันจันทร์นี่เองนะ
จำได้ไหมมีหนุ่มคนนึงโดนขโมยรถมอเตอร์ไซค์
แล้วเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เขาผ่อนมาอีกสองเดือนจะผ่อนหมดอยู่แล้ว

ที่เดิมเลยที่เดิมเลยขโมยไปอีกแล้วครับ
ขโมยเนี่ยมันไปครั้งนี้ไปขโมยอะไรไปดูฮะ

จะเห็นชายใส่ชุดสีดำสะพายเป้สวมหมวกแก๊ปคนนี้
เดินตรงมาตรงนี้เลย

เดินไปดุ่มมองเสร็จป๊าบทำทีจะมา
เดินเข้าที่บริเวณหน้าหอพักเป็ดประธาน
ริมถนนจรรยานนท์หมู่เจ็ดตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง

อยู่เดินตรงเข้าไปที่ร้านนวดแผนโบราณ
เมื่อยเหรอ เอออยากนวดเหรอเขาปิดแล้วนะ

แล้วสิ่งที่ชายคนนั้นทำก็คือ
จอดรองเท้าคู่เก่าแล้วเอาคู่ใหม่หน้าร้านนวดไป

เอารองเท้าไปเทิร์นน้องใบตองคุณชิสา
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
คือคุณราวัลวงวาดเจ้าของร้านบอกว่า

ไม่รู้ใครที่ไหนเอารองเท้าของตัวเองที่เหลือ

แล้วก็ดูไปดูมาเอ้ารองเท้าเราโดนขโมยเฉยเลย

เอ้าแต่ว่าล่าสุดล่าสุดคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายที่ขโมยรองเท้าไปเนี่ยเขาเอามาคืนแล้วนะ

นี่เอารองเท้ามาคืนแล้ว
ไปสอบถามคนนี้ก็คือนายอนุพงศ์มีเที่ยงอายุสี่สิบปี
เขารับสารภาพเลยว่าเป็นคนเอารองเท้าไปจริง
แต่ทำไปนะไม่ได้ตั้งใจครับ
เพราะอะไรรองเท้าของเขานั้นมันกัด

เจ็บเท้า เจ็บแย่แล้ว
ก็เลยถอดทิ้งไว้แล้ว ขอยืมรองเท้าคนอื่นได้เหรอ
ใส่กลับบ้านไปสักแป๊บนี่พี่ไม่เชื่อดูสิ
ดูนิ้วโป้งผมสิครับโดนกัดเวอะหวะหมดแล้วครับ

คือถ้าจะเอาไปขอเจ้าของร้านเขาก่อน
แต่ผมเข้าใจนะตอนนั้นมันตอนกลางคืนหรือเปล่า

ดิฉันแนะนำถ้ารองเท้ากัดนะเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ
เขามีรองเท้าขายเขาก็ไม่ต้องขโมยค่ะคุณ

ใช่เปิดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยร้านสะดวกซื้อ
แต่บางคนบอกมีวิธีป้องกันรองเท้ากัดนะ

ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด